วันนี้นะคะทางครอบครัวของนายสมชาย
คนขับเรือลากจูงที่ศูนย์หายจากอุบัติเหตุเรือล่มนี่
ก็ไปรับศพแล้วนะคะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
หลังจากนั้นก็ไปทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณเพื่อนำร่าง
คือทางญาติเองเนี่ยวิงวอนขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเร่งตามหาอีกร่างหนึ่ง
ก็คือร่างของภรรยาที่ยังคงศูนย์หายอยู่
เพราะว่ามีข้อความปริศนาส่งมาให้เมื่อช่วงเช้าวันนี้ด้วย
ข้อความปริศนาเดี๋ยวไปดูกันว่ามาจากไหนแล้วส่งไปที่ไหน
แต่ว่าที่เห็นนี่เป็นบรรยากาศเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ครอบครัวนายสมชายธารกุลนะคะคนขับเรือลากจูงที่สูญหายจากอุบัติเหตุเรือล่ม
หน้าวัดพนันเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
มนต์พระสงฆ์มาทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณนายสมชาย
ที่บริเวณท่าเรือสิริราชให้กลับบ้านเกิดที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
หลังพบร่างลอยอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วก็นำขึ้นมาบริเวณท่าน้ำสิริราชเมื่อวานนี้ค่ะ
จากนั้นนะคะก็เดินทางมายังหน่วยนิติ

ภาควิชานิติวิทยนิติเวชนิติเวชศาสตร์นะคะโรงพยาบาลศิริราช
เพื่อนำร่างนี้กลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดสามกอ
อยู่ในอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
นายสมพงศ์ธารกุลน้องชายนายสมชายเขาเปิดเผยด้วยนะคะ
ว่าจะมีการประกอบพิธีทางศาสนาสามคืน
และทำพิธีชาปนกิจศพสี่โมงเย็นในวันที่หกตุลาคม
และตอนนี้ยังคงมีความหวังนะคะว่าจะพบศพพี่สะพ้าย
ซึ่งยังคงสูญหายอยู่ในเร็วนี้เพราะว่าเมื่อเช้าตอนประมาณเก้านาฬิกาสิบหกนาทีค่ะ
มีคนส่งข้อความปริศนาคือส่งเข้ามาที่นี่คุณผู้ชมหน้าจอนี้นะคะ
ให้กลับไปหาศพพี่สะพ้ายใกล้กับจุดที่พบศพของพี่ชาย
ค่ะอยู่ใกล้สะพานไม้ค่ะ นอกจากนี้ยังบอกด้วยนะคะ
หลังจากนี้ครอบครัวก็จะประกอบอาชีพนี้ต่อไป
แม้จะรู้ว่าอันตรายที่ผ่านมาก็ระมัดระวังมาโดยตลอด
แต่ว่าหลังจากเหตุการณ์นี้ในฐานะชาวเรือเข้าใจเหตุที่เกิดขึ้นกับพี่ชายดีค่ะ
ว่าเป็นอุบัติเหตุ ส่วนเรื่องความเชื่อก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ชาวเรือทราบกันดีค่ะ
ว่าบริเวณจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นปากอุโมงถ้ำพญานาค
ทุกครั้งถ้าเรือเดินผ่านจะต้องจุดทูปขอขมาบอกกล่าวหลวงพ่อโต
เกิดเหตุนะคะครอบครัวก็ได้อัญเชิญเจ้าแม่ศรีสุริโยไทยให้เข้ามาช่วยทำพิธีในการค้นหาพี่ชายค้นหาพี่สะใภ้และการกู้เรือด้วย
ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าแม่บอกว่าจะเจอศพเมื่อวานก็เจอตามคำที่บอกไว้นะคะ